ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
แม้ว่าจะเกิดขึ้นกับโรงเรียนเล็กแห่งหนึ่งที่จังหวัดปลาจีบุรี
ก็คือโรงเรียนบ้านคลอง๑๒
เหตุการณ์พะโลบูดและปรากฏว่าแม่แม่ครัวค่ะบอกว่าเป็นคำสั่งผอ.
ปรากฏว่าเมื่อวานมีการประชุมทั้งสามฝ่ายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ร้องผู้ถูกร้องแล้วก็กรรมการกลางนะคะ
คือคนที่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเนี่ยก็คือแม่ครัวที่ชื่อว่าลูกน้ำ
บอกแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ได้รับคำสั่งจากผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือผู้อำนวยการพงศธร
รามวิทยานุกูลบอกว่าเดี๋ยววันที่สามสิบเนี่ย
จะต้มเมนูไข่พะโลให้เด็กกิน ยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นวันหยุดชดเชย
แม่ครัวเนี่ยมาทำงานเขาบอกแบบนี้ก็เลยมีการมาเตรียมอาหารกันเนี่ยนะคะ
แล้วมีการต้มพะโล้วันนั้นเลยพอวันรุ่งขึ้นก็คือสามสิบกรกฎาคม
ปรากฏว่าพะโล้มันบูดเป็นฟองขึ้นมามีกลิ่นเหมือนกลิ่นเสียค่ะ
แม่ครัวบอกว่าไปบอกครูนิชชาพัฒน์ก็คือครูที่สอนในโรงเรียน
บ้านคลองสิบสองแหละแล้วครูนิชพัฒน์มาบอกพอ.
พอตอบกลับไปว่าล้างใหม่หมดเลยให้ต้มใหม่ก็คือเอาที่บูดนี่แหละ
รีไซเคิลให้เด็กกินใหม่ปรากฏว่า เช้าวันรุ่งขึ้นสามสิบเอ็ด
กรกฎาคมเด็กท้องเสียแม่ครัวเนี่ยยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าจำใจต้องทำเพราะเป็นคำสั่งพอ.
บอกแบบนี้คุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงแม่ครัว
ที่ชื่อว่าลูกน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าผอสั่งให้ทำไข่พะโล้ให้จัดเอาไว้ค่ะ
แล้วก็ให้มาทำวันวันอาทิตย์ทีนี้วันอาทิตย์อะค่ะหยุด
วันอาทิตย์หยุดแล้วก็วันจันทร์ก็หยุด
ทีนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ทำก็มาทำวันจันทร์ค่ะ
ทำวันจันทร์ทำวันจันทร์วันที่ยี่สิบเก้า ทำเอาไว้ ต้มเอาไว้ค่ะ
แกงเอาไว้อะค่ะแล้วก็มามาอุ่นจะมาอุ่นตอนเช้าค่ะ
ทีนี้มันมีกลิ่นก็เลยไปแจ้งครูค่ะหนูก็รอผอมาค่ะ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
เป็นคำสั่งจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสิบสอง

ก็คือทำพะโล้บูดให้ลูกกับหลานตัวเองกินด้วย
เออจำใจทำถึงขนาดนั้นค่ะเอาล่ะคุณผู้ชม
เราก็อยากฟังความทุกฝ่ายเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่บ้านคลองสิบสองที่โรงเรียนแห่งนี้

ก็คือฝ่ายผู้ร้องนำโดยผู้ใหญ่บ้านทศพลบุญวิทย์
ผู้ใหญ่บ้านมาเกี่ยวข้องอะไรด้วย
เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาในฐานะกรรมการสถานศึกษาหนึ่งฝ่าย
ทีนี้ฝ่ายผู้ถูกร้องก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชื่อว่า
พอพงศธรอารามวิทยานุกูลอันนี้เป็นผู้ถูกร้อง
ส่วนกรรมการกลางเมื่อวานนี้ก็คือมีในอำเภอกบินบุรี
ชื่อว่าวันลบประวัติวงเนี่ยนะคะเป็นกรรมการกลางเมื่อวานนี้
ก็มีการพูดคุยกันแล้วค่ะน่าสนใจมาก
ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องพะโลบูดเนี่ย
แล้วเอามารีไซเคิลให้เด็กกินไม่เป็นความจริง
เพราะอะไรเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นวันหยุดชดเชย
แม่ครัวไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำอาหารในครัว
เพราะว่าพอไม่ได้สั่งการ
และถามต่อว่าถ้าเด็กกินแล้วเด็กท้องเสีย
วันรุ่งขึ้นตัวผอก็อยู่ที่โรงเรียนทั้งวัน
ทำไมไม่มีใครให้ข้อมูลส่วนนี้

ทำไมไม่มาบอกตัวผอซึ่งก็อยู่ที่โรงเรียน
ฟังเสียงพอชี้แจงกันหน่อยนะคะ
เรื่องที่โดนร้องเรียนไม่ไม่เป็นความจริงครับ
โดนกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาในโรงเรียนครับ
เขาพยายามหาช่องแล้วก็มีวันหนึ่ง
ถามว่าอาหารไข่บูดไหมรีไซเคิลไหม

จัดฉากตั้งแต่วันแรกที่เพจวันแรกออก
ด้วยความไม่ชอบมาพากลส่วนตัว

ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพราะว่าย้อนกลับไปประมาณห้าถึงหกปีที่แล้วเนี่ย
ก็เคยมีปัญหาส่วนตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็น กรรมการสถานศึกษาด้วยเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะ
ทีนี้นายประกิจพุ่มพลึกผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต
บอกไว้เลยค่ะว่าเบื้องต้นสั่งย้าย
ผอโรงเรียนบ้านคลองสิบสองไปช่วยราชการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต

รอจนกว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
ทีนี้เขาบอกนะว่าปกติแล้วเนี่ยเท่าที่เขารู้จักมานะ
อุปนิสัยของผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้เนี่ย
เป็นคนมีความตั้งใจสูงมากทำงานได้ดี
สภาพแวดล้อมโรงเรียนได้น่าอยู่น่าเรียน
จัดระบบโรงเรียนได้ดีในระดับต้นของสำนักงานเขตพื้นที่เลยด้วยซ้ำ
อืมทีนี้ตอนนี้เรื่องไปถึงที่กระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับ
ทางด้านของนางกระหนกวันวิลาวันครับเป็นรมชศึกษาธิการ
ก็บอกว่าตอนนี้อย่างที่ทราบดีว่าย้ายผอไปแล้วไปช่วยราชการก่อน
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริงมีหลายฝ่าย
มีทั้งครูมีทั้งนิติกรจากองค์กรส่วนท้องถิ่น
ให้ดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนะ

ก็ไปตรวจสอบที่ยังโรงพยาบาลกบินบุรีด้วย
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่พบว่า
ไม่มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนนี้ไปรักษาอาการท้องเสีย
ในช่วงที่เกิดเหตุแต่อย่างใด

คุณผู้ชมได้พิจารณาดูว่าใครผิดใครถูก
ไม่รู้ว่าพอเขาพูดจริงหรือเปล่าถูกแกล้งจริงไหม
หรือแม่ครัวเป็นคนพูดจริงหรือเปล่า

ในการสอบสวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะครับ